คุณผู้ชมค่ะพาไปเที่ยวบ้างดีกว่า
ไปเที่ยวแบบสายบุญที่ภูดานหายจังหวัดกาลสินนะคะ
งานนี้ต้องบอกเลยว่าสายบุญเนี่ยจะต้องชอบมากแน่นอนค่ะ
ไปกันที่พุทธสถานภูดานหายตำบลกุฎว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสินนะคะ
มีนักท่องเที่ยวเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย
จะมาทำบุญมาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่บนภูดานหายค่ะ
และถ้าหากว่าโชคดีนะหรือว่าบุญบารมีถึง
ก็จะได้กราบองค์พ่อแม่ครูอาจารย์พอสุรเตโชเมตตา
พระผู้เพียรในธรรมผู้เพียบพร้อมด้วยปัญญาทางธรรม
แล้วดีไม่ดีนะอาจจะได้ของขลังของบูชากลับบ้านไปอีกด้วย
ถ้าไปถึงแล้วคุณผู้ชมคะต้องบอกจุดที่ได้รับความนิยมหน่อย
ใครมาที่นี่ก็ต้องมาบันทึกภาพเอาไว้เป็นที่ระลึก
นั่นก็คือคือบริเวณถ้ำเหล็กไหลคุณผู้ชม
ถ้ำเหล็กไหลบางคนก็จะเรียกว่าถ้ำมรกฏนะคะ
ซึ่งรอบองค์พระเจดีเนี่ยก็จะมีความสวยสดงดงามของทัศนียภาพต่างหลายจุดเลย
ส่วนถัดไปนะคะตรงพื้นด้านล่างก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทของจริง
ตั้งสง่าให้นักท่องเที่ยวได้บันทึกภาพเก็บเอาไว้เป็นสิริมงคล
อย่างน้อยได้มาเยือนที่นี่แล้วก็ได้ภาพกลับไป ครับ
ส่วนใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวแบบสายบุญ
คือได้ชมธรรมชาติด้วยได้ไหว้พระ
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็แนะนำนะ
พุทธสถานภูดานหายจังหวัดกาลสินก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจ
ช่วงนี้อากาศไม่ร้อนด้วยฝนตกพร่ำก็ชุ่มฉ่ำสบายดี
จะได้ภาพสวยหลายมุมกลับไปนะคะ
ก็แนะนำกันนะจ๊ะมาที่นี่มาเป็นแบบครอบครัว
อย่าลืมดูแลรักษาสภาพแวดล้อมกันด้วยจ้า